เหมือนอย่างกรณีนี้เนี่ยค่ะแม่บอกว่าอุ๊ยไม่ไหวแล้ว
ลูกถือมีดถือมีดมาจะไล่ทำร้ายแม่
ต้องให้ตำรวจมาระงับเหตุนะคะแล้วพอตำรวจระงับเหตุได้เนี่ยนะคุณผู้ชม
ถามลูกที่ก่อเหตุลูกที่ก่อเหตุสารภาพว่าเสพยามา
เมายาแล้วเท่านั้นไม่พอนะบอกด้วยบอกว่าแต่ผมไม่ได้ทำร้ายแม่นะ

ส่วนตำรวจนะโอ้โหยกกำลังไปทั้งชุดเลย
คะถืออะไรบ้าง มาครบ อุปกรณ์ไม้งาม

แต่เดี๋ยวต้องดูนะว่าได้ใช้หรือเปล่า

เขามากันเป็นสิบนายคือตำรวจก็ต้องเอาอาวุธในการระงับเหตุมาก่อนแหละ
ทีนี้พอมาถึงเนี่ยนะคะได้รับแจ้งไงว่าบ้านหลังนี้มีลูกทำร้ายแม่
อันนี้อยู่ที่ตำบลหลักเขตที่อำเภอบุรีรำนะคะ
แล้วนี่ไงอย่างที่บอกว่าตำรวจไม่ต้องใช้เลย

เดินมาเลยยกมือหาตำรวจแบบนี้ค่ะ
ผู้ชายคนนี้คือนายสุธิชัยกรังรำ
หรือว่าในเบนส์อายุสามสิบห้าปี

ตำรวจเขาบอกว่านายเบนส์กำลังคุ้มคลั่ง
ทำลายข้าวของเสียงดังแม่น่ะออกมาได้แล้ว

ทีนี้ตอนที่ไปถึง
เจ้าหน้าที่เขาอะตอนแรกยังเห็นอยู่เลยนะในเบ้นอยู่ในบ้านอะ
พังข้าวของทีวีตู้เย็นอะไรพังหมดเลย
เออล้มคว่ำหมดเลย ใช่ค่ะดูสิตู้กับคงตู้กับข้าว

ทีนี้ท้ายที่สุดเนี่ยเกลี้ยกล่อมอยู่สักครึ่งชั่วโมงในเบนส์
เขาออกมาอาวุธที่เตรียมไปเอาไม่ได้ใช้ก็จริง
แต่ตอนที่ตำรวจคุมตัวในเบนส์เนี่ยนะ
ก็สังเกตว่าเอ๊ะทำไมผู้ชายคนนี้ดูพูดแบบวกวน

แต่เดินออกมาด้วยดีนะหมายถึงว่าเดินออกมาด้วยดี
แย้มจำใสบอกไม่มีอะไรแล้วบอกเพื่อนบ้านด้วย
ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรครับแล้วก็เดินขึ้นรถ
เนี่ยยังเกาหัวแกรกอยู่เลยแต่คือตำรวจก็พยายามถามนั่นแหละ
เบ้นไปเสพอะไรมาหรือเปล่าเนี่ย
สุดท้ายเบนก็ยอมรับว่าเสพยาบ้ามาจริง
แล้วก็บอกด้วยนะว่าไอ้ที่แม่แจ้งเนี่ย
ผมไม่ได้จะทำร้ายแม่แม่ระแวงไปเอง
แล้วก็ตอนนี้เขาบอกว่าเขาเหมือนได้ยินหูแว่ว
แว่วได้ยินเสียงอะไรต่างนานาเอาฟัง

แล้วเขามาบีบหัวผมแบบเจ็บเนี่ยแบบเส้นขึ้นเนี้ย อืม
แล้วผมโมโหเนอะ
มาผมบอกแม่ออกไปอย่ามาใกล้ผมผมบอกแม่ออกไป
แล้วผมก็ปิดประตูก็นอนทำได้เฉย

เห็นว่ามีใครว่ามาทำของใส่หรือว่าไง
ครับผมเนี่ยแบบเป็นขึ้นเส้นเนี่ยผมให้จับดูได้ครับเนี่ย มันไม่เคยมี แล้วเราได้
ครับ เราเราได้เสพไหม ผม
เคยเสพมาก่อนครับแต่ผมหยุดครับ ครับ

ไม่ครับไม่ครับโอ้สาบานครับ
สาบานยกมือท่วมหัวเลยไม่ไม่ได้เอามีดไปจ่อคอ
แต่คุณผู้ชมเมื่อกี้ที่เขาให้สัมภาษณ์ว่าเรื่องทำของ
เดี๋ยวคุณผู้ชมฟังนะเพราะมันมีข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วย
เมื่อกี้ฟังเสียงลูกไปแล้วใช่ไหมคะทีนี้มาถามแม่บ้าง
แม่ก็คือนางลิสุทธิอายุห้าสิบเจ็ดปีแม่ของนายเบ้นเนี่ยนะ

ใช่แล้วแม่ก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังแม่บอกว่าลูกเนี่ยขับรถแบ็คโฮล
แต่ที่ผ่านมาลูกเคยเอาไอ้หัวตักแบ็คโฮลค่ะคุณผู้ชม
มาทำลายมอเตอร์ไซค์ของแม่จนเสียหายจนพังทั้งคันเลย
แล้วรอบนั้นที่ลูกทำแบบนี้ลูกบอกแม่ว่าไงรู้ไหม
บอกว่ามีคนทำมนต์ดำใส่
ทีนี้แม่ก็เล่าให้นักข่าวฟังไป
แม่บอกว่าอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องพาลูกฉันไปรักษาทีเถอะ

ที่ผ่านมาเนี่ยนะนอกจากเอารถแบ็คโฮลมาทำลายมอเตอร์ไซค์แล้วอะ
ลูกฉันเนี่ยเคยเผาบ้านมาหลายครั้งแล้วด้วย
แล้วขู่ว่าจะปาดคอฉัน
แล้วอ้างด้วยนะว่าที่จะต้องทำแบบนี้
เพราะว่าแม่ไปจ้างคนมาทำมนต์ดำใส่ลูก
ทำให้ลูกทำมาหากินไม่ขึ้น
นี่ค่ะคือสิ่งที่ลูกชายเขาคิดฟังแม่พูดหน่อยค่ะ

ข้าวพวกอะไรหมด อืม ไปเผาบ้าน
นะมึงมาดูเลยนะว่าอย่างนี้คือคุยคุยกับแม่
จะคุยกูเผาบ้านแล้วนะ
กันมาดู สาเหตุเกิดเกิดจากอะไรครับ ก็หลอนก็ว่า

ว่าไม่นอนจะสู้

เอาไปซื้อยาบ้าตรงไหน
ก็บอกว่าถามทำไมแกพูดแก

อะไรก็ทำไป
ได้ว่าอะไรหรอกเพราะเมื่อวานซูนเขาทุบพัดลมฉันจะถามว่า ทำอะไร

นักข่าวเราคุยกับป้าลินะครับ
ลิเนี่ยก็เล่าให้ฟังถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาทั้งหมดนะฮะ
หน้ากล้องเลยร้องไห้กับนักข่าวของเราเลย

บอกว่าใครก็ได้ช่วยพาลูกไปรักษาหน่อย
ไม่อยากให้ลูกเป็นแบบนี้เลยลูกเราทั้งคนเราก็รักเราก็ห่วงนะ
แต่มาทำแบบนี้แม่ก็ไม่ไหวป้าลิก็ร้องไห้ใหญ่เลยนะฮะ

สุดท้ายตำรวจก็ต้องเอาตัวลูกไปรักษาที่โรงพยาบาลบุรีรำ
เพราะว่าลูกก็มีอาการไม่ปกตินะคะ